คุณผู้ชมต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับนักร้องนักแสดงหนุ่ม
พิชยะนิธิภัยศาลกุลที่ได้เข้าพิธีอุปสมบทในวันนี้ค่ะ
ก๊อฟพิชยะเข้าพิธีปลงผมนาคไปเมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
และจะเข้าสู่พิธีอุปสมบทในช่วงบ่ายที่วัดบวรนิเวศวิหารค่ะ
โดยครอบครัวนิธิภัยศาลกุลเดินทางมากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
ขาดก็แต่น้องชายไม้พิรัตน์ที่ติดงานอยู่ต่างประเทศค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเพื่อนร่วมวงการอาทิขวัญอุสามณี
พิกเล็ตชารดาเดินทางไปร่วมอนุโมทนาบุญด้วย
โดยก๊อฟพิชยะได้ฉายาทางธรรมว่าสุวิชโช
มีความหมายว่านักปราศผู้เป็นเลิศ
และจะใช้ชีวิตใต้ร่มกาสวพัฒน์เป็นเวลา สิบห้า วันด้วยกันค่ะ